พาคุณผู้ชมไปที่ปราจีนบุรีกันก่อนค่ะ

แล้วล้อรถไปเหยียบระเบิดแล้วก็เสียงดังขึ้น
ชาวบ้านก็ตกใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าเป็นระเบิดที่กลุ่มวัยรุ่นทำขึ้นมาเองค่ะ
คือก่อนหน้านี้ปลาใส่คู่อริไปแล้วสองลูก

เป็นกลุ่มวัยรุ่นทำขึ้นมาค่ะ

เป็นระเบิดถูกพันด้วยเทปพันสายไฟสีดำ
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสามนิ้วครึ่ง
แช่ลงในถังน้ำค่ะแล้วก็แกะทำลาย
ปรากฏว่าพบว่าเป็นระเบิดผลิตจากดินเทา
เศษหินและเศษแก้ว
ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจโทปัณวิทย์บุญชุม
ร้อยเวรสอบสวนสพบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี

ว่าเจอวัตถุระเบิดที่บริเวณถนนสายบ้านสร้าง
บางแตนหมู่หนึ่งตำบลบางแตน
ระเบิดทำงานไปแล้วสองลูก

ล้อหน้าซ้ายเหยียบเข้ากับระเบิด
แต่ว่าไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะคะ
ห่างจากรถไปอีกประมาณสักร้อยเมตร
ก็ไปเจอลูกระเบิดแสวงเครื่องชนิดทำเอง
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำล้อยางเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ร้อยตำรวจโทเทวันภูมิฐาน
ต้องนำไปใส่ในถังน้ำ

จากการสอบสวนปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ
เป็นระเบิดที่กลุ่มวัยรุ่นเขาผลิตขึ้นมา

เป็นระเบิดแสวงเครื่องแบบชนิดทำเองอะค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นปลาระเบิดไปแล้วสองลูก
ลูกที่สามลูกที่สี่ไม่ทำงาน

ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเก็บกู้ทำลาย

เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ